สดีค่ะ ป้าชื่อสมจิต นามสกุลอยู่กลัด
อายุ หกสิบ ปี อยู่จังหวัดนครสวรรค์ตำบลเขากะลาค่ะ
ที่บ้านของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีพ่อแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ตัวป้า
พ่อชื่อเลิกอายุเก้าสิบปีค่ะ
พ่อป่วยเป็นถุงลมโป่งพองหมอบอกว่าปอดรั่ว
เพราะแกสูบบุหรี่จัดสูบยาเส้นพออายุมากๆเข้าไอหนักค่ะ
แม่ชื่อพัวอายุแปดสิบเจ็ดปี
อยู่แกนอนตื่นมาแล้วเหมือนเบลอ

พอไปโรงพยาบาลหมอบอกว่ามีเลือดออกในสมอง
ก็รักษาด้วยการให้ยาละลายริ่มเลือด
ตอนนี้ก็คือติดเตียงขาส่วนล่างมันไม่มีแรงยืน

คนต่อไปก็แฟนชื่อนายมาอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
แฟนป่วยเป็นมะเร็งตับน่าจะระยะท้ายอะนะ
พอเห็นก้อนเนื้อที่มันใหญ่เขาไม่สามารถจะตัดออกได้
เขาก็เลยดูแลตามอาการ
อยู่กับแฟนมา ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
พูดกันทุกวันก็บอกว่าไม่ต้องท้อเนาะ
แค่เราวันนี้เรากินอิ่มนอนหลับ
เราอย่าไปคิดถึงว่าเฮ้ยเราจะตายนะ
เราต้องสู้ทำใจให้สบาย
สรุปก็คือสี่คนในบ้าน

อีกสามคนก็เป็นคนป่วยหมดเลย
ตอนนี้มันเพิ่งจะลงมือปลูก
แรงปีที่แล้วมันไม่ได้ของ

ตรงที่ว่าไหนจะจ้างเขาปากอะไรอย่างนี้

ป้าทำงานตั้งแต่ประมาณสักสองโมงเช้าที่ออกไปถึงไร่
ทำถึงประมาณเที่ยง
พอเที่ยงเข้ามากินข้าวเสร็จก็ลงมือทำแป้งทำอะไร
ออกไปขายขนมหน้าบ้านขายโรตีหน้าบ้านจ้ะ
มีโรตีไข่โรตีธรรมดา
กำไรที่ป้าขายได้แต่ละวันนั้นน่าจะได้ประมาณสองร้อย
ได้ค่ากับข้าวก็พอได้ดูแลครอบครัว
ความภูมิใจของป้าก็คือได้เลี้ยงพ่อแม่ได้ดูแลเขา

เหมือนตอนที่เขาเคยเลี้ยงเรามาเราก็ดูแลเขาตอบแทน

เวลาไปตลาดทีจะไม่นึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัว
ไม่เคยคิดว่าแกอายุยืนแล้วเราลำบาก
เราเหนื่อยแล้วเราก็ยังภูมิใจอะ

ถ้าคิดถึงว่าเขาจะต้องไปต้องจากเราเนี่ย

แฟนของป้าแกเป็นคนไม่ค่อยคุย
เขินอายก็ห่วงไม่อยากให้อยากเขาทำงานอะ

เอาออกไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันอยู่อย่างนั้น
ถ้าเกิดเอาออกเขาก็จะเสียชีวิตทันที

ถ้ามันแบ่งได้เราก็อยากจะแบ่งเนอะ

กลัวมากกลัวว่าเขาจะจากไปมากเลย
ทุกวันถึงทำอะไรไม่ได้เราก็ยังมีเขาช่วยกันคิด
ดีกว่าเราไม่มีเขาเลยนี่เราก็ไม่รู้จะไปหันหน้าหาใคร
จะรักไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายนะ
สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือ
รถเข็นแม่ต้องไปยืมอนามัยมา
รถเข็นเนี่ยมีความสำคัญกับที่บ้านคือ
อุ้มแม่แล้วก็เอาใส่รถเข็นไปอาบน้ำ
ยืมทีสิบกว่าวันเป็นเดือน

เกรงใจเขาอยากได้มีของตัวเอง

วันนี้อยากมาทำเพื่อแม่สักครั้งนึง อยากมาลองสู้ดู
ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะจะชวนลุงไปกรุงเทพด้วยกัน
อยากลองเข้ากรุงเทพสักทีแต่ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยซ้ำไป
มาพบกับเธอเลยนะครับป้าสมจิตครับ
ขยันและอดทนเพื่อสามคนในบ้านที่ไม่แข็งแรง
เชิญพบกับป้าสมจิตเชิญครับป้าสมจิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ป้ายืนตรงกลางนี้เลยนะครับผมเอาละครับ
ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ป้าสมจิตดูรายการของเราบ่อยไหมครับ ดูประจำเลยค่ะ
ดูประจำเป็นแฟนประจำของเรา อืมต้องให้นิ้วโป้งสองนิ้วนี่เลย เป็นแฟนประจำ
จ๋าปกตินะผู้เข้าแข่งขันที่สมัครมาในรายการของเรา
เขาก็จะมีครอบครัวมาด้วยจะมีญาติมาแต่ว่าวันนี้ในฝั่งของญาติที่เป็นเก้าอี้ตรงนั้นโล่งเลย
วันนี้ป้ามาคนเดียวเหรอ วันนี้มาคนเดียวค่ะเพราะว่าลุงเขาตอนแรกว่าจะมา
แต่ไม่ไหวเพราะว่าแกปวดแกท้องแกใหญ่มาก ค่ะ สามีของป้า
ท้องแกใหญ่ด้วยจากว่ามะเร็งตับมันอาจจะโตขึ้นกว่าเดิม
เดิมทีก็คือจะมาด้วยกันจะมาด้วยกันแต่เนื่องด้วยอาการกำเริบอาการ
ลุงก็เลยไม่สามารถมาเป็นกำลังใจให้กับป้าได้ ใช่ แต่ ยังก็มีมี แล้วก็ยังมี
มีแม่คุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ว่าแกเป็นเป็นตอนแรกอะเลือดออกในสมองแล้วทำให้ซีกขวาเนี่ย
มันพอใช้ได้แต่ว่ามันไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ก็เปิบข้าวกินได้ค่ะค่ะ พ่อ แล้วมีใครอีกครับ คุณพ่อของคุณ
ก็ป่วยเป็น ถุงลมโป่งพองแล้วทีนี้ก็จะไอ ไอแล้วก็ปอด
อดจะรั่ว เคยเคยรั่วมาแล้วสองครั้ง แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ค่ะ
แต่ก็รอดมาได้แต่ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องซื้อยาให้แกกิน
พ่อแม่แล้วก็สามีในบ้านมีคุณป้าที่แข็งแรงสุดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้หกสิบ หกสิบแล้ว คนที่แข็งแรงสุดก็หกสิบแล้วก็เรียกว่ามากันไม่ได้เลย
นอนอยู่บ้านเป็นกำลังใจอย่างเดียววันนี้เนี่ยคุณป้าสมจิตขึ้นมาเนี่ย
เวลาของเราเนี่ยเหลือน้อยมากก็อาจจะไม่ได้ร้องเพลงกันเลยอาจจะพูดคุยกันก่อน
ก็อยากจะให้คุณป้าสมจิตเนี่ยฝากอะไรไปถึงคนที่บ้านของคุณป้าสมจิตคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลุงมา
ก็อยากบอกว่า แม่พ่อ วันนี้ จะมาสู้นะ สู้เพื่อให้ได้เงินไปเป็นทุน
แล้วก็พี่มาด้วยเนาะ ถ้าดูอะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาเงินกลับบ้านเราให้ได้เนาะ
สู้เนอะ สู้ค่ะ แม่ ก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง
ด้วยที่บ้านครอบครัวไม่มีใครสามารถมาได้เพราะว่าสุขภาพไม่อำนวย
ว่าแม่อำนวยอายุก็มากคุณพ่อนี่เก้าสิบ
คุณพ่อเก้าสิบพอดี แม่ก็ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบแล้ว แปดสิบเจ็ดโอ้โห
บ้านนี้รวมกันแล้วหลายร้อยเลย ครับผม งั้น ป้าสมจิตค่ะ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจของป้าสมจิต
ครั้งนี้เรายังจะไม่ให้คุณป้าแข่งเผื่อครั้งหน้าลุงดีขึ้น
เผื่อจะมาด้วยกันแล้วมาให้กำลังใจกันได้งั้นเรามาแข่งกันในครั้งหน้าดีไหมคะ
จะพยายามได้ค่ะดีค่ะ นะครับก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิต
ทุกคนในรายการของเราได้นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากจบรายการของเราไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนค่ะ
ดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ ครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกทุกคน
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยนะคะป้าจะนำเงินไปให้ครอบครัว
และจะสู้เพื่อครอบครัวต่อไปค่ะ พอหลังจากผ่าลุงเสร็จ
หมอออกมาบอกอะไรป้า เขาบอกว่ามันเอาออกไม่ได้นะคุณป้า
เพราะว่ามันใหญ่ไอ้ตัวเนื้องอกมันหุ้มเส้นเลือดแดงไปแล้ว
เส้นเลือดใหญ่ อ๋อถ้าพาออกเส้นเลือดแดงก็จะขาด
ตายเลย หมอ บอกว่า ตายเลยค่ะที่ตาไม่ต้องคิดมากนะ อ่า ตาย เสียชีวิต จ้า
เมื่อวานคืออดีต พรุ่งนี้คืออนาคต ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
สู้สู้ไปด้วยกัน ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ
แต่มันก็ต้องสู้อะเนาะเนี่ยเราหันไปเห็นน่ะในบ้านเราอะ
ลมหายใจรวยลินกันหมดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สู้คนนึง
แล้วจะทำไงไปไม่ได้ ชีวิตเดินไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ ครับ
เหมือน เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ต้องไปต้องสู้อย่างเดียว
ลมลอยโชยแก้มแบบแก้มลังแก แกล้งกันแท้ๆลังแกไม่หยุดไม่นิ่ง